เฮ็ดเลย โอ้ พาไปไหนเฮ็ดมาคัดผมคัดแบบนี้ สัตว์บ้าน
เขาอยู่หั่น
ข้าของบริกินก็สวยเฮียบัวานที่ขึ้นที่หลง ไปกินก่อน กินคือได้อยู่ปลาอยู่หลง
โอ้ยังข้ามไป นี่ถึงบ้านแล้ว
เป็นชัดไหม

มีแต่คำสนุกเขาเนอะผีจ้างหนังเนอะ โอ้ย บ้านหลวงเป็นแบบไหน จากหนังแกงจันทร์
จ้างอหย่าง นั่นยินบ่จ้างเอาหนังมาอันจ้างเอา มาเอาเข้าอะนะ จ้างมาเหมาเอาเข้าบ่โก
ราคาเท่าไหร่ปะเนี่ย นะสามร้อย สามร้อย เงินค่าจ้างไม่ได้เอา เดี๋ยวเดี๋ยวอีกจากนั้นที่ลงโซเชียลให้เด้อ มาได้เว้ย ใครอยู่ จำได้แต่ตัวเจ้า